คือจริงแล้วข้างบนขยะดีแล้ว

ไปขูดขอหวยที่จริงเขาไม่ให้จับแล้วนะ
เขามีที่กั้นเราไม่ใช่เหรอคุณแม่เมื่อกี้บอกเป็นน้ำอาบจริงเป็นน้ำอบใช่ไหม

ไม่คือเหมือนกับน่าจะเอาน้ำอบไปเหมือนไปถวายไป เหมือนไปแบบ
พรม ไปพรมอย่างความเชื่อสมมุติว่าเราไปวัดใช่ไหม
อย่างเนี่ยเขาก็จะมีน้ำอบไว้พรมอะไรอย่างเงี้เป็นสิริมงคลอะไรอย่างเงี้
แต่มันไม่ควรทำกับสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
แล้วทุกวันนี้คือถ้าสมมุติเป็นหน้าฝนอะ
ฝนมันยังจะมีตลอดเวลาแต่ตอนนี้มันแห้งเป็นหน้าแรงไง

สมกับดินสอพอง เราล้างออกไปได้ใช่หรือไง
ล้างได้เธอแต่ความจริงมันก็ไม่ควรไปทำร้าย
คือเขาตรงเนี้ยฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยก็ว่าอย่าจับอย่าเอาน้ำ
สารพัดน้ำต่างเนี่ยไปสาดใส่เขาเลย อืม
ฝากด้วยเที่ยวอุทยานอย่างสร้างสรรค์ช่วยกันสอดส่องดูแลนะฮะ

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะ มีภาพนี้พี่หนุ่มลองสังเกตดู มีอีกภาพหนึ่งให้กับพี่หนุ่มวิเคราะห์ว่า มีสิ่งอะไรจับพี่มดดำอยู่หรือเปล่า ยังมีอยู่เหรอ ไม่มีต้นไม้ ไหนดูดิ นี่ตรงขาเนี่ยค่ะ ต้นไม้ มันคืออะไรวะ นี่เขาแชร์ต่อกันเขาบอกว่ามีคนจับขาคุณ
ดำอยู่ อ๋อนี่เป็นภาพนี่ขามดดำเหรอ มันอะไรวะน่ะ เออพี่หนูว่าอะไร มดดำมีรูปตรงใกล้ๆนี้มาขอพี่ดูหน่อย
ไม่มีรูปนี้ไปเอามาจากไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
เนี่ยที่อุทยานเขาลงภาพอุทยานเขาลงเหมือน
กับมีคนจับขามดดำเหรอ อืมต้นไม้ไหมเธอ หรือเขาอยากให้

แล้วดูซิว่าใครจะลงก่อนกัน

มันเหมือนมีคนจับนะ ต้องปรับซูมเข้าไปให้พี่ดูหน่อยดิพี่มองไม่มองไม่ ใคร

ถ้ำราคี หนุ่ม
ต้นไม้ไหมหรือ มินคือถ้าดูจากตรงเนี้ยมินว่าเหมือนเป็น
มันก็เลยเหมือนเป็นกึ่งภาพซ้อนอะ ถ้าถามมินนะเพราะว่าปลายเท้าพี่มดดำมันจะมีความแบบ
เพราะว่าปลายเท้าพี่มดดำมันจะมีความแบบมาทางนี้

พี่หนุ่มบอกใครไว้หรือเปล่าพี่หนุ่มฝากใครไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ก็บอกให้มดดำฝังร่างอยู่ที่นั่น
ก็ฉันบอกแล้วไงฉันบอกพี่น้องชาวบึงการขุดหลุมเธอไปเผื่อด้วยนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดฉันไปก่อนหรืออะไรก็เอาอีหนุ่มมาใส่ด้วยไง

เนี่ยเขาบอกเขาแยกแยกจากกันไม่ได้แล้วแหละคู่นี้ทุกคน

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย
เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น

สี่สิบห้า